พาไปทานอะไรอร่อยทั้งทีก็ไม่ต้องจ่ายแพงนะคะ
แค่มีตังค์สี่สิบบาทคุณก็อิ่มท้องสบายกระเป๋าด้วยจ้า
ไปกันที่ร้านนี้เลยค่ะร้านข้าวแกง
ร้านนี้นะคะเป็นร้านขวัญใจชาวสวน
และคุณหมอคุณพยาบาลก็ว่าได้ อ้าวทำไมอะ
เพราะว่าร้านนี้ตั้งอยู่ข้างโรงพยาบาลกาญจนดิต

ดูสิลูกค้าก็สวยแม่ค้าก็แจ่ม
ร้านนี้บอกเลยว่ามีแต่ของดีของเด็ดของอร่อยมากมายนะจ

เพราะว่าอะไรคะข้าวแกงที่นี่
มีเมนูให้เลือกหลากหลายกว่าสิบห้าอย่าง
ไม่ว่าจะเป็นต้มผัดแกงทอดหอมอร่อยมากมายหลายสิ่งอย่าง
คุณดูเอาเลยนี่นี่เป็นชุดก็มี

เพราะว่ามีสองชิ้นสองชื่อจริงนะ
หรือน้ำพริกกะปินะคะมีผักสดอุ้ยหลากหลายอย่าง

อีกอย่างหนึ่งที่ถูกใจมากก็คือว่า
สามารถตักทานเองได้แบบไม่อั้น
เฮ้ยเหรอจริงเป็นแบบบุฟเฟ่ค่ะตักกี่ยางก็ได้
ตักเท่าไหร่ก็ได้คุณจะกินเท่าไหร่คุณก็ตักไปเลยจ้า
แล้วน้ำพริกกับผักเนี่ยอย่างที่เห็นไป

เสิร์ฟไปเลยที่โต๊ะมีอยู่แล้วตั้งเอาไว้
คุณอยากทานเท่าไหร่ก็ทานไปเลย

แล้วนี่แหละค่ะบอกราคากันตรงนี้บอกว่าสี่สิบบาทเท่านั้นเอง

เจ้าของร้านคือคุณยอดรักมณีโชธนะคะ
เล่าให้ฟังบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยพี่ยอดรักนะ
เขาเปิดร้านขายของชำแล้วก็ของใช้ที่จำเป็น

ครับอ่าซึ่งส่วนใหญ่นี่นะคะ
ก็จะเป็นชาวสวนหรือเป็นลูกจ้างที่จะมาเฝ้าไข้ผู้ป่วยนะคะ
ทีนี้ค่ะสังเกตดูแล้วว่าคนที่มาเฝ้าไข้
คนที่มาเยี่ยมไข้หลายคนเนี่ย
ส่วนใหญ่เขาก็บางทีมาเฝ้ากันนานหลายวัน
หรือบางทีมาช่วงกลางวันหรือบางทีหิว
รู้สึกว่า น่าจะช่วยเรื่องของอาหารการกินมากกว่า
แบ่งเบาภาระเรื่องปากเรื่องท้องดีกว่า
ก็เลยเริ่มแบ่งพื้นที่ร้านที่เคยขายของชำขายของฝากนี้นะคะ
มาเป็นพื้นที่ร้านขายข้าวแกง
ปรากฏว่าได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีเลยค่ะ
เรื่องของกินนะใครก็ชอบ
เห็นแบบนี้แล้วพี่เขาก็เลยเอาล่ะจัดเต็มเลยละกันนะคะ
เปิดเป็นร้านอาหารบุฟเฟ่สี่สิบบาทให้ทานกันแบบไม่อั้น

จะได้มีกำลังใจไปเยี่ยมญาติเยี่ยมไข้ไปให้กำลังใจผู้ป่วย
เพราะฉะนั้นนะคะใครที่ไปแถวโรงพยาบาลกาญจนดิต
อยากจะไปทานข้าวแกงบุฟเฟ่สี่สิบบาท
ที่ร้านนี้ชื่อว่าร้านนายหัวข้าวแกงบุฟเฟ่
ก็ไปได้เลยค่ะร้านเปิดทุกวันเลยนะ
ตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าถึงบ่ายสอง
แต่ถ้าใครไปไม่ถูกนี่เราให้เบอร์โทรศัพท์ไปเลยนะจ๊ะ
ให้เลขหมายเลขโทรศัพท์นะคุณผู้ชมนะ
ลองโทรไปสอบถามดูเผื่อใครอยู่แถวนั้นอยากจะไปทานนะครับ
ใช่ค่ะสี่สิบบาทก็อิ่มแล้ว
อันนี้พูดจริงนะเดี๋ยวนี้เนี่ยข้าวแกงบุฟเฟ่

บางคนไม่รู้จะกินแบบก๋วยเตี๋ยวไหม
จะกินเป็นข้าวแกงไหมเป็นต้มไหมเลือกไม่ได้
อยากกินหลายอย่างอันนี้ก็เป็นทางเลือกนะคะ